ตอนนี้ขนมจีนเส้นสดกดใหม่กับน้ำยาหยวกกล้วยร้อนก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ

มาชิมขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยสไตล์มอนแท้ๆจากร้านป้าหยินพร้อมกับเฮียน็อตกันเลย

อันนี้น้ำยาปลาปลาเฉย ปลาเฉยเฉย
หัวหอมตะไคร้ก็ใส่เหมือนกันไม่ได้ใส่ยก ไม่ใส่

อันนี้หิ้งลือหมูทำไปหิ้งลือคนมนต์กิน
คนมอนกินเป็นน้ำยาของคนมอนเหมือนกันจ้ะเป็น

มิ้นสีแดงขมิ้นไม่ใช่สีเหลืองเหรอ?
เราถกไอ้พิษแล้วก็เลี้ยงดีแล้ว เออ อ๋อ

ไม่เอามีแต่ขากับตะไคร้เยอะเยอะเราต้องตามเอง
ไคร้เยอะๆต้องตำเองทุกอย่างนี้ต้องตำเอง ใช้วิธีโบราณหมดเลย เราไม่ใช้วิธีสมัยใหม่เลย ก็คือจะได้ความอร่อยแบบโบราณดั้งเดิมจริงอะมาทั้งทีเราก็ต้องกินเมนูมอญแท้ๆนะ ต้องทำเอง โบราณ จ้ะไม่

ก็พอกันนี่แหละใส่เลย

เอาละครับพร้อมจะทานนะครับขนมจีนแบบชาวมอนแท้เลยนะครับผม
เราจะต้องทานยังไงเนี่ยแม่ต้องสอนผมทานแล้ว

ต้องใส่ดั้งเดิมใส่น้อยหนึ่งก็ได้

ต้องใส่ดิสูตรมันสูตรดั้งเดิม

ผักแบบดั้งเดิมที่ชาวมอนเขากินกัน

ดั้งเดิมจริงก็ถั่วฝักยาว
ไอ้ที่ต้องผัดชีข้าวต้มข้าวโปกไหว้

ก็นี่น้ำมันทุ่มขึ้นทุ่มขึ้นหมดเลย
ก็เราต้องใช้ผักมาจากในเมืองโน่น

พอความเจริญเข้ามาก็เริ่มมีผักต่างขึ้นมามากขึ้น
นอกจากนั้นนะคะอีกหนึ่งความแตกต่างก็คือ
เรื่องของผักสดที่ทานคู่กับขนมจีน
ถ้าเป็นแบบไทยก็จะมีผักหลากหลายชนิด

แต่ถ้าเป็นแบบมอนดั้งเดิมแล้วก็จะมีผักสดแค่สามชนิด
นั่นก็คือถั่วฝักยาวถั่วงอกและกะหล่ำปลีซอยค่ะ

มาอะ เอาล่ะจะชิมแล้วนะขนมจีนของชาวมอนคลุกเคล้าเข้ากัน

ลูกค้ามาจากเมืองมันเยอะที่นี่ก็เยอะที่นี่ตอนเช้า

เยอะเสาร์อาทิตย์ก็คนในเมืองเยอะ
คนธรรมดาชาวบ้านร้านเนี่ยเขารู้แล้วคนมันเยอะ
เขาก็ใส่ทงให้เขาเขาห่อไปไปกินที่ทำงานเขาอยู่

อย่างชาวต่างชาติผมเห็นมีชาวต่างชาติมาเยอะแยะแล้วเขาทานไหม?

เราพูดไม่เป็นอะชี้ให้เขาอย่างนี้อย่างนี้เขาก็กิน

เห็นมดตีบางทีก็เขาว่าอย่างนี้ เอาอีก อดีเขาถามกับเขาอย่างนี้ แต่เขาชี้แล้วก็เขาว่าอย่างนี้ ยกมือเขาชอบ แปลว่า เอาอีกหนึ่งอัน
ก็คือคนท้องถิ่นก็ชอบคนไทยก็ชอบชาวต่างชาติก็ชอบ
เขาไม่เอาน้ำเยอะเขาเอาที่นี่ยกเวอร์เยอะๆเขาว่าอย่างนี้ เขา ทำเออ อ๋อหยวกกล้วย เยอะๆ อ๋อเพราะฉะนั้นเราต้องเอาหยวกกล้วยทานกับ
กล้วยเยอะเยอะเนอะเพราะมันมีดีที่หยวกกล้วยนี่แหละ
กินแล้วนะ ลองสิ
มันจะมีแบบกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารมอนนะความหอมของสมุนไพรที่ใส่ลงไป ใช่ไหมอันนี้ใส่ ใช่
อะไรเยอะขมิ้นใช่ไหม ขมิ้นก็ใส่ใช่ไหมมันจะมีกลิ่นแบบ ขมิ้นก็ต้องใส่
พิเศษเฉพาะของเขาอะใช่จะเป็นกลิ่นหอมสมุนไพรของเขาเอง
เอกลักษณ์ของตัวเองในส่วนของหยวกกล้วยเนี่ยก็เวลาเคี้ยวมันก็ได้
ความกรอบมาช่วยเนอะแล้วมันก็ได้มีอะไรให้มันเคี้ยวแบบสนุกสนานด้วย
แล้วเวลามันแช่อยู่ในน้ำยาเนี่ยมันก็เหมือนกระดูดซึมน้ำยาเข้าไปในตัวหยวกมันด้วยนะ
เวลาเคี้ยวมันก็จะได้รสชาติของน้ำยาด้วยเช่นกันนะ
มันไม่ได้มีรสชาติไหนที่โดดเป็นพิเศษมันจะมีแต่ความหอมอบอวนของสมุนไพรมากกว่า
นะเออมันก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่น่าลิ้มลองถ้ามาที่สังขบุรีแห่งนี้
เพราะว่าคุณจะได้รับประทานเมนูเส้นแบบชาวมอนแท้แบบดั้งเดิมจริงเลยนะครับ
อย่างขนมจีนอย่างนี้ราคาเท่าไหร่แม่ขายราคาเท่าไหร่

สมัยก่อนสามสิบปีที่แล้วขายราคาเท่าไหร่
ที่ผ่านมาแต่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีนี่เนอะ
ขายไม่กี่บาทเองสามบาทก็ห้าบาท

ข้าวทางหนึ่งมาห้าสิบบาท ตอนนี้ข้าวทางหนึ่งก็สามร้อยกว่าแล้ว

ใช่ไหมแม่อยากให้แม่ชักชวน
คนที่ดูรายการเนี่ยลองมาเที่ยวที่สังขบุรี
มาดูสะพานมอนที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง
แล้วก็ชักชวนให้ลองมาทานอาหารมอนของคุณแม่บ้าง
คนที่มาเที่ยวสะพานมนนี่นะ

อาหารพื้นเมืองโมนน้ำยายกเว้ย

เล่าแบบคร่าวอะสะพานมอนมันสำคัญยังไงอยู่มา สำคัญที่อยู่มาเนี่ย
ลูกชายคนที่สามได้สามขวบเขาสร้างสะพานนี้นะเขา ตักหลัก บ้านแม่ก็อยู่กระต๊อบเล็กๆ มาก่อนไงนะ แต่ เขาสร้างสะพานเสร็จก็คนมาเที่ยวเริ่มมา อ๋อ อ๋อ อ๋ออืม อืม
เริ่มมาสะพานน้ำผัดไหลเลียงเกินเนี่ยขยะติดเลยล่ม ล่มแล้วก็
เขาเสริมไม้นี่มันทหารมาช่วยกันเลย

ความสำคัญของสะพานมอนสำคัญยังไงสำหรับชาวมอน

สร้างความสะดวกสบายให้กับชาวบ้านทั้งสองฝั่ง

อ่าร้านป้ายินนะครับอยู่ตรงตีนสะพานมอนนะครับ

ตีสี่ก็เปิดแล้วถามแล้วก็ตีห้าค่ะมากินกันแล้ว
กินโจ๊กกินขนมจีนกินกาแฟอย่างนี้

ตีห้าตีหกเนี่ยเขามากันแล้วคนไป
เดินทางไปเมืองกาญมั่งอะไรมั่ง

วันนี้ป้ายินไม่สบายหยุดเลยลูกอย่างนี้

สังขบุรีก็อย่าลืมมาแวะมาทักทายป้ายินนะครับ
แล้วก็มาลองฝีมือขนมจีนของป้ายินด้วยนะครับผม
วันนี้ขอบคุณป้ามากเลยครับผมขอบคุณครับ
เอาละค่ะเชื่อว่าขนมจีนแค่จานเดียว
ไม่ขนาท้องแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะ

จากเมนูสัญชาติมอญมาเป็นเมนูสัญชาติเมียนมากันบ้าง
ส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้นตามเฮียน็อตไปที่ร้าน
สวัสดีครับพี่แมวนะครับคุณวานิสานะครับผมเจ้าของเบอร์มิชอินนะครับผมอะก่อนอื่นถามถึงเบอร์มิชอินก่อนละกันนี่เปิดมานานหรือยัง
ปีแล้วค่ะ ยี่สิบห้า ปีเบอร์มิชอินนี่จริงๆแล้วเป็นโรงแรมใช่ไหม แล้วคำว่าเบอร์มิชนี่มาจากไหน ใช่ค่ะ
พม่าไงค่ะคนพม่า เบอร์มาชาวพม่าค่ะ Burmese แปลว่าอะไร อ๋อชาวพม่า Burmese พม่านะครับผมก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาตั้งเป็นชื่อโรงแรมเลย นี่ ใช่ค่ะ
แมวเป็นคนไทยและคนพม่าคนไทยคนไทยเลยอ่าทำไมใช้ชื่อพม่าเปิดชื่อโรงแรมล่ะอ๋อพี่ตั้งใจจะเปิดที่จะเอามาอำเภอสังขบุรีเนี้ยพี่ต้องการจะเก็บเมมูลี่ของคนไทยที่จะเข้าไปเที่ยวประเทศพม่าอืมได้คิดถึงประเทศพม่าก่อนที่จะเข้าไปถูกพระเจดีสามองค์เนี้ยอ๋อให้แวะตรงนี้ให้แวะตรงนี้ก่อนเพื่อมาเก็บที่ระลึกก

แต่ว่าพี่ก็ว่าเออถ้าเกิดอย่างนั้นก็ค่อยปรับลดให้คนไทยพอทานได้บ้าง
ก็รสค่อนข้างเข้มหน่อยอย่าใส่น้ำมันให้มันมากนัก

ผมเอามาถึงเมนูเส้นบ้างดีกว่าเมนูเส้นของพม่า
เมนูอะไรที่ทางร้านอยากจะแนะนำ

ข้าวสวยแปลว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วองค์นูอะ
องนูแปลว่ากะทิค่ะ องนุองนูแปลว่ากะทิ
ก๋วยเตี๋ยวที่กินกับแกงกะทิค่ะ
เอาล่ะอยากจะรู้แล้วนะครับว่า
ก๋วยเตี๋ยวที่กินแกงกะทิสไตล์พม่าโอนุข้าวสวย
หน้าตาเป็นยังไงรสชาติยังไงเดี๋ยวขอชิมเลยได้ไหม อ่าไปเอามา ได้ค่ะ

สวยเนี่ยมันคล้ายเส้นยากี่โซบะเนอะ เราเอามาต้มให้สุกเลย สุกแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำอะค่ะ อืม ครับ อันนี้คือเป็นข้าวสวยมาจากพม่าเลย
ใช่ค่ะเป็นเส้นข้าวสวยข้าวสวยแปลว่ามันก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะ
คือลักษณะเส้นก็คล้ายแบบสปาเกตตี้ยากิโซบะอะไรประมาณนี้นะครับผม
อันนี้เราเอามาจากพม่าเพราะอยู่ใกล้ใกล้กันนะครับผมแล้วเครื่องเคียงที่ทานมีอะไรบ้าง
นี่อะไรมีเต้าหู้ทอดอันนี้เต้าหู้ทอดนะค่ะอ่าอันนี้ล่ะไก่ทอด
ไก่ทอดแล้วมันต้องผสมอะไรได้ไหมครับ ผสมขมิ้นกับมัสลาค่ะ ขมิ้นกับมัสลานะครับ
ซึ่งเป็นเครื่องเทศของพม่าเขาใช่ค่ะนะครับผมอันนี้ล่ะนี่แหละตัวสำคัญเลยอันนี้ เป็นน้ำแกงองนุ องนุก็แปลว่ากะทินะ
แกงเขาใส่กระเทียมหอมแดงครับผมแล้วก็ขิงเราตำปนกันกับถั่วเหลืองต้ม
ถั่วเหลืองต้มด้วยเหรอ พม่าเขาชอบกิน ถั่วเนอะ เออเออ อืม ถั่วเหลืองต้มให้สุกใช่ ถั่วเหลืองต้มนี่ให้สุก
แล้วก็พริกผงพริกพริกแห้งพริกป่นแห้งของประเทศพม่า ตำรวมกันค่ะ ครับ
ผสมรวมกันค่ะใส่กะทิเคี่ยวให้งวด ค่ะคั่วก่อนคั่วเอ่อที่ตำอะ
กับน้ำมันนิดหน่อยคั่วคนหอมดีแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปนิดหน่อย
ค่ะแล้วก็ใส่กะทิอืมเคี่ยวคั่วให้งวดเลยล่ะค่ะลักษณะก็เหมือนแกงกะทิบ้านเรา
ที่จะต้องทำเครื่องแกงก่อน แล้วก็กะทิตามทีหลังนะฮะแล้วก็ผัดพร้อมกันอย่างนี้นะฮะ ใช่
หากพูดถึงวัฒนธรรมอาหารเมียนมาก็คงปฏิเสธไม่ได้ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของเครื่องเทศ
เพราะอาหารเมียนมาส่วนใหญ่เป็นการผสมผสานระหว่างอาหารเมียนมาโบราณเข้ากับอาหารอินเดียและอาหารจีนค่ะ
อย่างในเมนูองนุข้าวสวย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นพริกผง ขมิ้นผง และผงมาซาลา
ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักที่แทบจะพบเห็นในทุกจานของอาหารเมียนมาเลย
ซึ่งเมื่อใส่แล้วเนี่ยจะทำให้เมนูนั้นมีสีสันสวยงามขึ้น
และที่สำคัญก็จะมีกลิ่นหอมเครื่องเทศและมีรสชาติที่ค่อนข้างกลมกล่อมและลงตัวค่ะ
แต่ที่สำคัญคือน้ำมะนาวมะนาวเนี่ยทำให้รสชาติเข้มขึ้น
มะนาวเขาบีบที่ไหนบีบที่น้ำแกงหรือบีบตรงนี้ บีบที่ตนก๋วยเตี๋ยวด้านนอก

ใกล้เคียงกับพวกแกงเผ็ดบ้านเรา

พอบีบมะนาวนิดนึงก็ชูรสทุกอย่างขึ้นมา
ตัวไก่ก็มีความนุ่มแล้วก็มีผงหมักตรงนี้ด้วย

ทำให้กลิ่นทุกอย่างเนี่ยมันหอมขึ้นจมูกหมดเลยนะครับผม

ใช่ ถ้าเราชอบหอมเจียวก็ใส่หอมเจียวโรยหน้าลงไป ที่เส้นข้าวสวย อืม
อันนี้ถือว่าน่าจะถูกปากคนไทยเลยนะครับ
ต้มด้วยนะคะมีไข่ต้มมีหลายอย่างเครื่องเคียง
มีไข่ต้มมีเต้าหู้ทอดมีไก่ทอด
มีน้ำแกงที่ขลุกคลิกค่ะ

ก็เพิ่มเติมให้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับผม
รู้จักและได้ริมลองรสชาติขององค์นุข้าวสวยกันไปแล้ว
แต่ยังค่ะยังไม่หมดเท่านี้เพราะพี่แมวได้เตรียมอีกหนึ่งเมนูเส้นไว้ให้เฮียน็อตลองชิมกันด้วย
ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นเมนูอะไรหน้าตาแบบไหนและมีความพิเศษอย่างไร
ช่วงหน้ากลับมาสืบสาวราวเส้นกันต่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะคะ